อีกหนึ่งเมนูที่เราไม่ได้พาไป
แต่ว่าเมื่อวานนี้คุณเอกชุมพรเขาบอกว่า

ให้ลองหลับตานึกดูกับการทานก๋วยเตี๋ยว
บนบรรยากาศที่มันแบบชิลฟิน
แล้วก็ลืมตาขึ้นมาลืมตาขึ้นมาคุณผู้ชม
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปปักหมุด

ไปจังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะ
คุณเอกชุมพรจะพาไปทาน
ก๋วยเตี๋ยวชิวขนาดไหนตามไปเลย
ตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ
แล้วก็อย่างที่สัญญาไว้เมื่อเทปที่แล้ว
ว่าจะพามาร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง

รสชาตินี่แสนอร่อยแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ

ตอนนี้ครับผมอยู่กับเจ้าของร้านที่อยู่ข้างผมนะครับ
นึงว่า เมนูที่ลูกค้าส่วนใหญ่มา
สั่งที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้นี่มีอะไรบ้างครับ?
เตี๋ยวเราก็มีแค่แค่สามอย่างเท่านั้นครับ
สามอย่างคือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นและก๋วยเตี๋ยวหมูสด
ครับแล้วก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นลูกชิ้นนี่ก็หมายถึงลูกชิ้นเนื้อ

ก็มีให้เลือกไม่มากแต่ที่มากคือความอร่อยเนาะ
ลับของความอร่อยในการพิถีพิถันทำขึ้นมาเป็นก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนี่
หัวใจมันอยู่ตรงไหนครับ มันน่าจะทุกขั้นตอนแต่ขั้นตอนที่สำคัญก็น่าจะเป็นน้ำซุปครับน้ำ
น้ำซุปนี่เนื่องจากเรามีแหล่งน้ำที่ดีหนึ่งเป็นเป็นเรื่องแรก
แหล่งน้ำที่ดีนี่ก็หมายถึงน้ำมันคุณภาพดีนะครับ
เครื่องปรุงของเราก็อย่าไปใส่อะไรที่มันเป็นเครื่องปรุงรสได้เยอะ
เน้นถึงเวลาแล้วก็ความพอเหมาะพอดีของความร้อน
เวลาในการที่เราปรุงพวกนี้ครับ

แต่ตอนนี้ก็ย่นเวลาเข้ามาให้เร็วขึ้น
เพราะว่าลูกค้าบางทีก็มาในย่านนี้บางทีร้านอาหารการกินมันจะน้อย
ทางท้องถิ่นก็บอกว่าให้เช้ากว่านี้หน่อยได้ไหม

ได้ช่วยให้เขามีโอกาสได้กินอาหารเช้าบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อะไรอย่างนี้ครับก็ย่อนขึ้นมาเป็น๙โมงครึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวแหลมแท่นนะครับถ้าที่ได้ยินถ้าได้ยินนะครับที่เขาสื่อสารอะไรกันเนี่ยนะครับตามอะไรต่ออะไรที่
ร้านก๋วยเตี๋ยวแหลมแท่นลุงไข่ก็มาไม่ยาก

อยู่ใกล้กับจุดชมวิว

ก็ลูกค้าที่มาทุกคนนี่คิดว่าเป็นลูกเป็นหลาน
อยากให้กินของดีแล้วก็ใส่ใจลงไปน้ำน้ำซุป
นี่ก็คือเคล็ดลับความกลมกล่อมที่เกิดขึ้น
มีอาชีพทำอาหารก็ทำให้มันดีหน่อยแล้ว

นี่ก็คือเรื่องราวของร้านก๋วยเตี๋ยวของลุงไข่
แล้วก็หลังสนามบินชุมพรนะครับ
เดี๋ยวเทปหน้าผมจะพาไปไหนต่อ